คุณผู้ชมวันนี้ภาพที่หลายคนแชร์ใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ก ในโซเชียลเยอะที่สุด
ภาพตำรวจหกนายที่โดนตำรวจคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา
เป็นความคืบหน้าคดีที่ดาราสาวไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทย
แล้วบอกว่าโดนตำรวจตั้งด่านรีดไถเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ
ในที่สุดวันนี้เนี่ยคือสารก็ไม่ได้ให้ตำรวจทั้งหกนายประกันตัวก็จับเข้าเรือนจำเลยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้ถึงขั้นที่ดาราสาวเนี่ยโทรศัพท์มาขอบคุณคุณชูวิทย์เลยนะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศ
ตอนที่ตำรวจทั้งหกนายถูกควบคุมตัวกันนะคะ ที่ในการกระทำครั้งนี้เนี่ยมีใครมาบีบบังคับเราให้ทำไหม มีอะไรจะชี้แจงไหมครับ
เงินสองหมื่นเจ็ดพี่มีอะไรชี้แจงไหมครับ ได้รับไหมคะเงินสองหมื่นเจ็ดนะคะ นี่ค่ะนักข่าวก็มารุมกันนะคะ
เป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวหกตำรวจสนห้วยขวาง
ไปฝากขังที่สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ
ซึ่งแม้ว่าจะโดนยิงคำถามรัวนะคะ

แต่ทั้งหกคนไม่มีใครพูดหรือชี้แจงอะไรเลย
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงไม่จริงยอมรับปฏิเสธหรืออะไรเนี่ย
ไม่มีใครปริปากเลยแม้แต่คำเดียวนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเมื่อเช้าคณะทำงานที่ตรวจสอบ
กรณีตำรวจตั้งด่านรีดไถเงินดาราไต้หวัน
คุมตัวหกข้าราชการตำรวจทั้งหกคนนี้มาสอบปากคำนะคะ

เมื่อวานเป็นการเปิดตัวพยาน
คือคุณชุวิตลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานซื้อแล้วว่า
ตอนนี้พยานอยู่ในความคุ้มครองเขาแล้วก็คือคุณสกาย
แล้วเมื่อวานก็มีการเหมือนกับพูดคุยสัมภาษณ์แถลงข่าวกันนะคะ

ตำรวจทั้งหกนายก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
แต่เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งสี่เก้า

ซึ่งอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี

ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาท หรือประหารชีวิตนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อหาคือความผิดตามมาตรา
หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
โดยพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
ตลอดการสอบปากคำตำรวจทั้งหกนายเนี่ยค่อนข้างเครียด
แต่ก็ยืนยันว่าพยานหลักฐานที่มีจะเอาผิดทั้งหกนายนี้ได้ ก็มีความเครียดเล็กน้อยครับ อันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะ เอ่อศาลทุจริตที่สวนผักครับ เป็นไงคะจากการสอบคดีเครียดกันไหมคะทั้งหมด ก็มีความเครียด
โดยรายชื่อตำรวจสอนอห้วยขวางที่ถูกแจ้งข้อหาหกนายเนี่ยนะคะ
ก็มีร้อยตำรวจเอกยอดฤทธิลังดุลเสน
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางนะคะ
ร้อยตำรวจเอกปฏิพาณสิริชัยวัฒนา
รองสารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
ดาบตำรวจกฤษดาคำมนาผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามนะคะ
ในวันเกิดเหตุคนนี้ก็มีปากเสียงกับผู้เสียหายด้วย
สิบตำรวจเอกเฉลิมชัยสิริวังโสผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปราม
คนนี้เป็นคนทำหน้าที่คัดเลือกรถเหยื่อในวันเกิดเหตุ
สิบตำรวจเอกวัชรนนท์ชาวยองผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามในวันเกิดเหตุ
คนนี้ทะเลาะกับผู้เสียหายนะคะ
สิบตำรวจเอกนันทวัฒน์สุวรรณาผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
วันเกิดเหตุเป็นคนที่อยู่นอกเครื่องแบบที่มีการเรียกรับเงินกับผู้เสียหายก็คือคุณสกาย
ส่วนดาบตำรวจอธิเวชจุลพันธ์ผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปราม
วันนั้นเนี่ย ทั้งด่านมีเจ็ดนายใช่ไหมคะแต่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหกนาย
เพราะว่าดาบตำรวจอธิเวศเนี่ยตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
กำลังออกไประงับเหตุที่รัชดาซอยสิบซึ่งมีการตรวจสอบแล้วว่าไประงับเหตุอยู่ที่รัชดาซอยสิบจริงๆ
ก็เลยไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะ ทีนี้หนึ่งในทนายความตามสิทธิ์ที่ร่วมรับฟังการสอบปากคำ
ตำรวจเอกวัชรนนท์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าตัวค่อนข้างเครียดแต่ก็มีครอบครัวมาให้กำลังใจ
เรื่องต้นเจ้าตัวบอกว่าในวันเกิดเหตุเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายด้วยโดยเขาอยู่กับผู้บังคับบัญชา
ยอมรับว่าไม่ได้ติดกล้องคอมแบตคาเมร่าไปด้วย โดยครอบครัวบอกว่าจะนำหลักทรัพย์ไปยื่นประกันตัว
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าเป็นการแยกสอบ
ใครที่ไม่มีทนายทางบชนก็จะประสานสภาธนายความหามาให้ค่ะ
ไม่ใช่เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

ไม่ได้อ้างก็ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ฟังดูแล้วฟังดูแล้วมันบอกอยู่คนละฝั่งกับ คือเจ็ดคนนี่นะมีเจ็ดนายเจ็ดนายเจ็ดนอกใช่ไหม
เขาบอกเขาไม่ได้เจ็ดให้เจ็ดคนที่ไม่ได้อยู่ในอยู่ในเหตุ

ผมบอกคุณจะต้องไปหาพยานบุคคลพยานหลักฐานมามามาให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นคุณอ้างเฉยๆฟังไม่ขึ้น
ด้านผู้บังคับการสืบสวน สอบสวน ตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีบอกว่าทุกคนยังคงยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแม้ในกระบวนการชั้นสอบสวนจะให้การ ไม่ใช่เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ใน เหตุการณ์
แต่ในกระบวนการชั้นสืบสวนก่อนหน้านี้เนี่ยหกคนให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ย เขาบอกเริ่มให้การไม่เป็นประโยชน์แล้วอะค่ะแล้วก็ปฏิเสธอย่างเดียว
เบื้องต้นจากคำให้การยังไม่มีการพาดพิงถึงบุคคลอื่นและในส่วนของเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทยังอยู่ระหว่างขยายผลนะคะว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วจำนวนเงินก้อนนี้อยู่อยู่กับใครไปที่ไหนนะคะครับ
ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการเรียกรับเงินหรือว่ารีดไถชัดเจนครอบคลุมไปถึงเรื่องการข่มขู่ด้วย
ท้ายสำนวนก็เลยมีการคัดค้านการประกันตัวตำรวจทั้งหกนายเพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ
ส่วนการสอบปากคำคุณสกายเมื่อวานนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วย
เพราะว่าสอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ส่วนพยานคนอื่นอยู่ที่ความสมัครใจนะคะว่าจะมาหรือไม่มา
หลังจากนี้จะเร่งขยายผลว่ามีเคสอื่นที่ถูกกระทำแบบนี้อีกไหม
และจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็เรียกรับเนี่ยครับ เรียกรับนี่ก็เข้าเข้าทุกองค์ประกอบครับ ข่มขู่เลยไหมมีการข่มขู่เลย
ถ้าเป็นข้อหาเรียกรับเนี่ยไม่มีครับ
แต่ถ้าเป็นข้อหาที่ พยายามให้สินบนหรือให้สินบนก็อีกส่วน
อันนี้คือเขาเรียกรับเองเลยใช่ไหมครับ ก็จะ
จากพยานหลักฐานที่ได้มาเป็นแบบนั้น
ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ค่ะก็พิจารณาแล้วว่า
กรณีที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องร้ายแรง
กระทบต่อภาพลักษณ์และกระบวนการยุติธรรมของประเทศโดยรวม
แล้วผู้ต้องหาก็เป็นเจ้าพนักงานตำรวจ

ประกอบกับพนักงานสอบสวนของคดีนี้
ค้านเรื่องของการประกันตัวเอาไว้ด้วย
ศาลก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ

ลงนามคำสั่งให้ทั้งหกนายเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน
ซึ่งตำรวจทั้งหกนายสามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งได้ภายใน สามสิบ วันค่ะ
ส่วนวันนี้ความเคลื่อนไหวของอันยูชิงนะคะ
ดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ยเธอโพสต์อินสตาแกรม
เป็นวีดีโอคอลระหว่างเธอกับคุณชูวิทย์ค่ะ
โดยเขียนข้อความขอบคุณคุณชูวิทย์ด้วย
เนื้อหารวมเธอพูดทำนองเหมือนกับว่า
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคุณชูวิทย์มาให้เป็นเทวดาผู้พิทักษ์ของเธอ
ภูมิใจแทนประเทศไทยที่มีคนอย่างคุณชูวิทย์
และประเทศไทยจะเป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับเธอ
ที่เธอโทรวีดีโอคอลมาขอบคุณคุณชูวิทย์เหมือนกันนะคะ
เป็นจังหวะที่คุณชูวิทย์เนี่ยกำลังจะไปส่งสกายกลับบ้าน
ก็ขึ้นข้อมูลข้อความบอกว่าความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการพูดความจริง
ไม่มีพรมแดนนี่ค่ะ แต่คนสนใจคุณสกายเยอะมากนะ
ตั้งแต่ที่เห็นคุณชูวิทย์ลงรูปจนเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้นี่
มีคนไปส่งคุณสกายกลับสิงคโปร์หรือเปล่าเนี่ย
นอกจากประเด็นเรื่องการมายืนยันใช่ไหม